รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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

หนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงของความอัศจรรย์นะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับแขกรับเชิญของเรา
เป็นคนใกล้ชิดนักร้องชื่อดังคุณเบิ้ลประทุมราชมากที่สุดนะครับ
จะกินจะนอนเนี่ยไม่เคยห่างกัน
แฟนคลับอิจฉาอิจฉาเขาคนนี้ฮะ
เป็นผู้จัดการส่วนตัวที่เรียกว่าหัวหกก้นควิดไว้ด้วยกัน
จากดินสู่ดาวด้วยกันมานะครับ
จากไม่มีอะไรจนเบิ้ลปฐุมราชเนี่ยเป็นนักร้องชื่อดัง
แล้วตัวเขาเองนะครับกลายเป็นผู้จัดการเงินล้านที่อายุน้อยที่สุดของวงการบันเทิง
เวลาไปเป็นผู้จัดการนักร้องก็ต้องมีทัวร์คอนเสิร์ต
แน่นอนแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีแต่ละที่ที่ไหนเด็ดที่ไหนเด็ด
ผู้จัดการคนนี้กับศิลปินเคยโกยเถอะโยมวิ่งหนีกระเจิงมาด้วยกันแล้วนะฮะ

สารพัดเรื่องราวประสบการณ์ที่เขาเคยเจอมา
ขอต้อนรับคุณอาร์ตประทุมราชฮะ

คุณอาร์ตปทุมราชนะครับ

เด็กน้อยก็บอกเป็นผู้จัดการที่อายุน้อยที่สุดในวงการแล้ว

ตอนนี้ก็ เพิ่งเพิ่งจะสามสิบครับพี่ สามสิบ
เป็นผู้จัดการของเบิ้ลมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ

กว่าจะมาเป็นเบิ้ลปฐุมราชได้ทุกวันเนี่ย

ผมเท้าความไปตั้งแต่สมัยที่ว่า
คือมีกระแสทางโซเชียล

โดยการนั่งรถหมอชิดนะครับ

รถทัวร์หมอชิด อำนาจเจริญครับเขา มาจากจังหวัดอะไรกัน
อยู่ อาร์ เอส อยู่แล้วพี่ ผมทำงานอยู่ อาร์ เอส ครับ เป็นพนักงานเงินเดือนอืม อ๋อ เออ
บริษัทครับก็เจอกันที่สตู

ก็เหมือนใช้ใช้คำว่าแบบ

ก็เลยว่ามากินข้าวกับพี่นะมาอะไรอย่างนี้

เห็นบอ กว่าเดิน สายร้องเพลงนอนม่านรูดกันมา ค่าตัวห้าพัน

ที่กลายเป็นที่รู้จักทั่วประเทศคือช่วงไหนฮะคุณอาร์ต

ปีห้าเก้านี่พีคพีคมากพีคแบบ
จากค่าตัวงานละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

วิ่งงานมากสุดช่วงพีควันหนึ่งกี่งาน

วันหนึ่งตั้งแต่แปดโมงเช้ายันเที่ยงคืนก็ห้างานครับพี่
งานวันหนึ่งคุณได้เงินประมาณเกือบล้านนะ

คุณจะบอกว่างานจ้างที่เกิดขึ้นวันละล้านค่าตัววันละ ล้านเนี่ย อืม
ที่เคยได้อยู่ปัจจุบันก็ยังได้อยู่ ครับ

ผมมีวิธีของผมก็คือด้วยความศรัทธา
ก่อนพี่ คุณศรัทธาอะไรฮะ

คือพ่อปู่ศรีสุ โธ ศรีสุ โธครับพ่อปู่ศรีสุโธ

ผมชอบขอเงินนี่แหละพี่แต่ว่าไม่ได้

จะได้เป็นงานเลยขอเท่าไหร่ได้เท่านั้น
แต่คือเราเราต้องขอก่อนว่า
เราขอแบบให้รู้ว่ามันสามารถทำได้นะ

ปู่ครับวันนี้หนูขอสักสิบสองงานนะ

ซึ่งอาจจะข้ามไปเป็นเดือนพฤศจิกาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้
ขอขอให้วันนี้ให้ผมมีงานแน่เนี่ย

ก็ อย่างที่เราต้องการเลย ใช่ครับก็ยัน
ยันยันเที่ยงคืนของวันที่ผมขอ

วิธีการที่คุณขอคุณก็ยืนพนมมือไหว้อย่างนี้เฉย
ไม่ครับจุดทูบจุดทูบจุดทูบสิบหกดอกครับ ที่ไหน

ในในบ้านครับในบ้านผมจะมีปู่พญานาคพญานันตนาคราช องค์เก้าเสียน
ก็จะจุดทูปบอกครับก็ ปู่ครับอยากได้งานตอนนี้งานอาทิตย์นี้
ผมยังไม่มีใครโทรมาจ้างเลย นะครับอืม
ปู่ก็เลยขอวันเนี้ยถ้าปู่เห็นใจลูกหลานก็คือไม่ใช่ผมนะ
จะเป็นลูกชายผม ครับผมก็ก็คือเห็นใจหลานปู่เนี่ย
ตอนนี้ผมเป็นหนี้เยอะนะผมเป็นอะไรหนี้เยอะนะปุ๊บ
พี่หนุ่มสิบหกดอกผมปักปุ๊บเที่ยงคืนประมาณตีสองโทรมาก่อนเลย
ผับจะเป็นพวกผับนะครับ เขาเขาเลิกงานกันประมาณตี อืมอืม
แล้วแบบเหมือนพวกบอร์ดบริหารเขาจะเจียนเดือนนี้เราเอาใครดีเราเอาใครดี
ถึงหกโมงเช้าก็มีพี่แล้วก็ผมก็หลับ

ใช่ครับก็คือวันนั้นผมก็ต้องเราก็ต้องนับเที่ยงคืนถูกไหมพี่
ถึงเที่ยงคืนอีกวันหนึ่งมันถึงครบหนึ่งวัน

ตามที่ขอเลย โอ้โหเฮ้ย เมื่อก่อนคุณบอกคุณไม่เชื่อทำไมอยู่ดีถึงมาเชื่อพ่อปู่ศรีสุโธ ใช่ครับ สิบสอง
เท้าความก่อนเริ่มจากไปคอนเสิร์ตกับเบิ้ลปทุมราชนี่แหละครับ ไปอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี อืม

คือก็คือว่าไปจัดคอนเสิร์ตปุ๊บก็ผู้เฒ่าผู้แก่ของเขาเนี่ยหนูไป เนี่ยมาถึงนี่แล้ วจะ ไปไหว้แล้วยังอะไรอย่างงี้ ไปไหว้หรือยัง
ผมก็ไปไหว้ไหว้ก็ไม่ได้ไม่ได้คือตัวผมเองเนี่ยผมจะเป็นคนไม่ได้ไม่ได้ท้าทายนะแต่คือความหมายคือปากมันจะไม่ค่อยดีหน่อย
คือจะแบบถ้าปู่มีจริง โดยภรรยาส่วนตัวผมเนี่ยภรรยาผมจะไม่สามารถมีบุตรได้

ใช่ครับตั้งครรภ์ยากมากหมอหมอวินิจฉัยมาแล้วแหละว่าตั้งครรภ์ยากมาก ก็ไปไหว้ทุกทุกอย่าง อืม
ถ้าปู่มีอิทธิฤทธิ์หรือมีปฏิหารหรืออยากทำให้ผมศรัทธาหรือให้ทุกคนศรัทธาแล้วปู่มีจริงๆเนี่ย
ทำให้แฟนผมท้องได้ไหม

หลังจากนั้นกลับจ้ะทัวร์คอนเสิร์ตในหมดภาคอีสานก็กลับมาอยู่ภาคกลางเว้นสักระยะหนึ่งประมาณสอง
เดือน สองเดือนสามเดือนประมาณนั้น ท้องแฟนผมท้องได้ ท้องเลยทั้งทั้ง
ที่หมอบอกเลยว่ายากเป็นไปไม่ได้เลย ไม่ต้องไปฝากไข่ไม่ต้องไปเสียเงินเลย ไม่ต้องเลยครับพี่ท้องเลยท้อง
ปุ๊บ ผมก็ไม่ได้เชื่อทันทีนะพี่ไม่ได้เชื่อเลย ก็มีโอกาสได้
กลับไป ไหว้อีกครับขอบคุณขอบคุณก่อนถ้าปู่ให้ ให้บุตรคนนี้ ไปไหว้อีก
ผมมาจริงจริงผมขอขอบคุณนะครับปู่แต่ ถ้าปู่จะให้ผมศรัทธา
มากกว่านี้ ผมขอลูกชาย ใช่ครับขอขอให้บุตร ขอลูกชายเลย
คนนี้เป็นลูกชายแล้ว ขอให้ ทุกอย่างเนี่ยผมถ้าเป็นลูก
จริงผมยกให้ปู่เป็นหลานปู่แบบโดย อย่างนี้เลยครับ
คือคือด้วยความศรัทธาของเรา ยกให้เป็น ยกให้เป็นลูกเขา
ลูกเป็นหลานเลย อะไรเงี้ย เป็นลูกชายจริงๆครับกลับกลับบ้านไปกลับ ปรากฏว่า
เป็นการอุลตราซาวด์ครั้งแรก เจอปุ๊บเจอเลยว่าเป็นลูกชาย เป็น
ลูกชาย ถึงถึงเวลาปุ๊บ ใช่ครับหลังจาก นั้นก็ศรัทธามาตลอด
คลอดพาลูกไปกราบถึงที่เลยคราวนี้ ใช่ครับ ตอนเขากี่
ใช่ครับ ลูกของคุณมีลักษณะพิเศษอะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ อ่าทุกวันพระนี่
ทุกวันพระผมย้ำเลยทุกวันพระ จะ ร้องไห้ ใช่ครับจะจะ อ๋อลูกคุณเหรอ
กับตรงอ่างบ่อปูข้างล่างที่ผมทำไว้

เองเลยเหรอ ตอนนี้ตอนตอนนี้หนึ่งหนึ่ง

ปูแล้วก็ทุทุทุ

เป็นลูกหลานพญานาคลงมาเกิด

ตอนที่แม่เขาคลอดลูกเขา

พอมีลูกแล้วปุ๊บผมก็ให้ต้องให้ดูแลลูกให้อะไรอย่างนี้
คือหาอะไรกิจกรรมยามว่างแล้วกันอะไรอย่างนี้

อยากจะทำให้มันเป็นรายได้เขาก็เป็น
หาจับอันนู่นหาจับอันนี้มาทำมาอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนแรกเอามาปุ๊บมันไม่ปังพี่
ก็ มิวสิกมิวสิกมิวสิกช่วยแม่หน่อยนะลูก
เนี่ยหนูบอกปู่หน่อยอะไรอย่างนี้

แล้วก็มิวสิกเวลาจะขออะไรจับมือมิวสิก
เขาก็จะนิ่งนะพี่มันมันแปลกตรงนี้คือ
เด็กปกติเด็กปกติคือเขาจะเล่นอะไรตลอดเวลา
แต่ว่าคือถ้าว่ามาเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างนี้
ที่เรามองไม่เห็นหรือว่าอะไรอย่างนี้เขาจะนิ่ง
เขาจะจับมือเขา มิวสิกบอกปู่ให้หน่อยนะ

จะจับมือแล้วก็จะนิ่งจะมองหน้าเราแล้วก็จะนิ่ง
จะแบบนิ่งแบบเหมือนเหมือนจริงจังอะเหมือนเขาจริงจังเลยพี่
บอกปู่หน่อยนะป๊าเนี่ยตอนเนี้ย ป๊าตอนไอ้ช่วงช่วง
ช่วงที่เพิ่งมาในปีนี้พี่
ป๊าตอนนี้ ป๊าเป็นหนี้อยู่เยอะนะ
บอกปู่ให้ช่วยป๊าหน่อยหางานให้ป๊าหน่อยหาให้นี่
ก็ วันนั้นก็มาตู้มหนึ่งมีงานก้อนก้อนใหญ่มาตู้มหนึ่ง
จะเป็นอย่างนี้ตลอดครับคือถ้าผมปล่อยป่าละเลย
วันพระเนี่ยผมบางทีถ้าเกิดว่าผมทำงานจนแบบบางทีไม่ได้ขึ้นหมากภู
ไม่ได้ไหว้ไม่ได้จัดบายสีไม่ได้จัดไม่ได้เปลี่ยนน้ำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย

จะวิ่งมาเลยจะวิ่งได้ปุ๊บมาหน้าห้องก็เคาะ
แล้วเขาเล่นนะครับเหมือนกรี๊ดแบบ
คือเขายังพูดเป็นแบบประโยคไม่ได้
เขาเลยว่าป้าป้าป้าป้าป้าป้าแล้วก็ปู่ ไม่มีครับไม่มีจริงๆพี่ไม่มีใครสอน ผม ก็เลยเชื่อ ใช่ครับ ใครสอนเขาอะ คุณก็เลยเชื่อว่าเขาเนี่ยแหละคือลูกหลานพญานาค อืมแต่ที่แน่ๆนะฮะคุณเชื่อว่าพ่อปู่
ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะพี่ถ้าเราไม่ได้เกิดจากความศรัทธาก่อน
เราต้องศรัทธาในสิ่งที่เรามองว่า
มันต้องได้คิดในใจแบบเหมือนปู่ต้องช่วยนะ
โอ้นี่นะเราศรัทธาจริงใจอะพี่

ผมมองว่ามันมันไม่ไม่ไม่ถูกต้อง

ชีวิตกำลังรุ่งโรดตอนอายุยังไม่ถึงสามสิบ
แต่อยู่ดี

อยู่ดีต้องเป็นหนี้เป็นสินสามล้านบาท
ครับ ด้วยความที่ว่าเราเราเราเป็นจะใช้จะใช้ว่าเป็นหัวหน้าวงแล้วก็เป็นหลักก็ได้นะพี่
คือพอเบิ้ลติดทหารเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่า จะออกหัวหรือออกก้อย
แล้วน้องเราล่ะ ในวงอะ นักดนตรีจะอยู่ยังไง
แดนเซอร์จะอยู่ยังไงแล้วพวกเด็กจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ย
เราก็เลยตัดสินใจจัดทำคอนเสิร์ตนะพี่แบบ โดยใช้ศิลปินอื่น
จ้างเป็นการว่าจ้างแล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนเปิดวิกปิดวิกเนี่ยแหละครับ
ปรากฏว่าเวลาที่เขามีเงินงานจ้างเราได้แน่ๆ แต่เราไปจัดเองเราไม่รู้ ใช่ครับ ไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อย

ปรากฏสิบงานเจ๊งหมด จากชีวิตกำลังดีมืดแปดด้านเลย แก้ปัญหายังไง เจ๊งหมดเลยพี่ ใช่ครับ
พี่เชื่อไหม ตอนนั้นผมคิดจะแบบยิงตัวตายด้วยนะ
ด้วยความที่ว่าเราเราเป็นอย่างเงี้ยแต่มันมันในหัวมันแบบมันคิดว่าเฮ้ยกูจะเอาเงินจากไหนใช้เขาวะ
แล้วกูแบบเงินเก็บกูทั้งหมดแล้วอนาคตลูกกูแล้วคือคือแบบคิดคิดในหัวแบบอย่างนี้เลยนะพี่คือแบบ
ฟุ้งซ่านเพราะว่าเราเป็นคนผูกเองเว้ยเราก็ต้องแก้เอง
ถ้าเราไม่อยู่แก้ ผลสุดท้ายมาคนที่รับใช้ยังไงก็ต้องใช้หนี้เขาอะครับ
ไม่มีอะไรก็ต้องใช้ลูกก็ต้องใช้ถ้าเราชิงแบบนี้มันไม่แมนผมมองอย่างนี้
ดีว่าพี่ๆในวงการ พี่ๆในวงการก็แบบเอ็นดูเราเอ็นดูเราช่วยเหลือเราแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็แบบ คือช่วยเหลือพี่เอ้ยมึงขาดเท่าไหร่ตรงนี้เอ้ยไม่เป็นไรว่ากันเดี๋ยวว่าเอ้ย
เอาไปโปะเอาไปโปะเขาจ่ายพวกนี้ก่อน ก็ก็ก็ก็มืดแปดด้าน

คือเรียกว่าเพื่อนพี่ในวงการก็ช่วยกัน

หลังจากนั้นพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์

เขาว่าดีเขาว่านู่นเขาว่านี่

ตอนนั้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์แรก

คือคือตอนนั้นนะตอนนั้นเนี่ยสองสามเดือนนั้นน่ะคือผมกินตังแฟนเลยนะ

ไปส่งปรายศนีย์วันหนึ่งก็เป็นสิบยี่สิบกล่องอย่างเงี้ยเนี่ย ป๊าขอปู่แล้ว
มันอาจจะเป็นแบบป๊าไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเหมือนที่พี่มดดำ
อาจจะเป็นวิบากรรมป๊าหรืออาจจะเป็นแบบนี้ป๊าก็ได้ป๊าลอง ขอดิ
เพราะว่าปู่ไม่เคยให้เงินป๊านะปู่อาจจะให้เป็นงานให้เป็นอะไรอย่างนี้
ขอพระพิคเนตดู อะป๊าลองขอดิหนูเอามาอะไรเงี้ย เออ
ขอไหม ได้ไหม ขอพี่ ได้ครับแต่ว่าเชิงเชิงขอผมเนี่ย
จะเป็นเนี่ยเหมือนอย่างที่ผมว่าผมจะแปลกๆผมจะเหมือนเหมือนเหมือนว่า
ท้า ท้าครับอะถ้าพระพิฆเนศมีจริง ปางเบบีเนี่ยอะ
โอมศรีคเนสยะนมหะแบบปุ๊บถ้ามีจริง ขอให้มีงานเข้าวันนี้
สมมุตินะวันนี้ซึ่งมันเป็นโอกาสเป็นไปไม่ได้พี่
เบิ้ลก็อยู่ทหารงานใครเข้าอะ พี่คิดแค่นี้ก่อนงานใครเข้าพี่
อะขอให้งานเข้างานใครก็ได้งานเข้าให้มีติดต่อจ้างคอนเสิร์ตหรือว่า
อะไรทำสิ่งที่ผมทำได้อะไรอย่างเงี้ย ให้มีสักห้างานนะอะ
แล้วเดี๋ยวจะเอาเพื่อนมาให้อีกสามองค์สี่องค์อย่างเงี้ย
ผมจะขออย่างนี้ แล้วได้จริงๆพี่ ได้อะไร
เจ้าภาพโทรมาเหมือนเจ้าภาพที่เคยจ้างเบิ้ลนะครับโทรมาปุ๊บเออฮัท
เบิ้ลจะออกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยจะถามก่อนเอ้ยแล้วตอนนี้เอาใครได้บ้างอะ
เอากล้องห้วยไล่ดิพี่ทดแทนได้ก่อนตอนนี้เออเอาเอามาอย่างเงี้ย
เราก็ได้หัวคิวไปเรื่อย ใช่ครับพี่กบก็ตัดให้เอ้ย
มึงเอาเปอร์เซ็นต์ไปอย่างเงี้ยเอาไว้กินก่อนไว้นั่นนี่ก่อนได้พี่
เห็นบอกว่าสุดท้ายแล้วมีเงินเข้าบัญชีหมุนเวียนไปเนี่ยสองแสน
ครับ เยอะสุดเยอะสุดก็ไอ้สองแสนเนี่ยคือ
เพิ่งเพิ่งมาช่วงหลังที่เบิ้ลออกมาแบบรับงานได้แล้วพี่
คือขอแบบ ก็ท้าอีกเรื่อยอะพี่ก็แบบ ขอให้เงินเข้าบัญชีวันนี้นะ
ก็เราไม่ได้ขอเกินตัวขอเนี่ยวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้จากทางไหน
ขอให้เข้าบัญชีผมเนี่ยสองแสน เข้าครับ เข้า เข้าไหม อุ้ย มาจากทางไหน
ตาเนี่ยนะ อ่ามาจากทุกทางพี่เช่น เจ้าลูกหนี้ที่หายไปจาก
โลกดึกดำบรรพ์แล้ว ไม่รู้ กลับมาคืนเฉยเลย มี มีมี โอนอยู่ดีๆโอนมาให้ปุ๊บกลับ มาคืน
เรา โอเคแล้วนะเราไม่ติดหนี้กรรมนี่อะไรอะไรนะคือแบบนี้ก็เปิดดู
โอนจริงๆซึ่งเขา หายไปปีกว่าแล้วอะพี่ เออ เออ เออเออ คราวนี้เอาใหญ่เลย

เออเธอจะเอาไปเปิดสำนักเหรอ
แต่เห็นบอกว่า สามารถปลดหนี้ได้
ล้านกว่าเนี่ยภายในระยะเวลาสองเดือน

ก็เขาจะมีบทสวดนะพี่ก็โอมศรีคเนสยนมหาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ละปางแต่ละปางเนี่ยผมอยากอธิบายก่อนแต่ละปางเนี่ยมันจะแบบ
เหมือนปางนี้นอนปางนี้นอนปางนี้อะไรเอียงหูมาอะไรให้
เขาบอกว่าให้บอกหนู ก็คือตามตามตำราเขาที่เขาบอกว่าให้บอกหนูนะหนูจะไปกระซิบพระพิฆเนศ
พระพิคเนตขอจริงขอไม่ได้เราต้องขอหนูหนูที่เป็นเพื่อนเนี่ย
เพราะว่าพระพิคเนตเชื่อเพื่อน เด็กๆอะปางเด็กเชื่อเพื่อน
ผมว่าไปบอกพระพิคเนธครับขอวันนี้ขอเงินเข้าสักสองแสนนะ
หรือไม่ก็ขอให้งานเข้าอย่างน้อยสิบงานอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ได้ก็เข้ามา
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนผมปลดหนี้ไป ตอนนี้เหลือแค่ หลักแสนประมาณ สองสามแสนเองพี่
เงินในบัญชีก็ยังมีอยู่ ไม่ต้องไปขอเมียกินแล้ว มีครับตอนนี้ ไม่ต้องไม่ต้องอะไร
ลูกมีค่าเทอมแล้ว เอาละแต่เดี๋ยวช่วงหน้า มีครับมีหมดทุกอย่าง
มันเป็นธรรมดาที่ผู้จัดการศิลปินจะต้องมาเล่าให้เราฟัง
ว่าเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างจังหวัดเนี่ย ผีนี่มันเป็นปัจจัยหลักจริงๆนะ
ใช่ครับ เจออะไรมาบ้างเ ดี๋ย วช่วงหน้ากับมูไนท์ฮะต้องเจอต้ องเจอ
โบราณเขาบอกว่าสามกับเจ็ดถ้าไว้ จะจะจะมาหาตีสามกว่า เขาจะรู้ตัวเอง
ผมก็เคิ้มเคิ้มเคิ้มเคิ้มหลับแล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนอยู่ในพวังแล้วก็ตื่นแบบ
ตื่นขึ้นมาปุ๊บเราหันมองจะเรียกเพื่อนแบบสะกิด หันมองปุ๊บกลับกลายเป็นพ่อตัวเอง
ตอนนั้นคือยังไม่รู้ว่าโรงแรมเนี้ยเขาห้ามพอเข้าไปนอนปุ๊บผมก็ทิ้งตัวเลยไม่
ไม่ได้สนใจอะไรคือหลับไปอยู่ดีก็แน่นหน้าอก
ลืมตาขึ้นมาเห็นเป็นเงาดำๆยืนกดอย่างเงี้ย